นี้ต้องบอกว่าแฟนคลับเตรียมจิ้นได้เลย อืม

ล่าสุดเนี่ยเขาออกรายการร่วมกันคุณผู้ชม
ต้องบอกเลยนะคะว่าคู่นี้เนี่ยเขาเจอกันแล้วในละครหลายครั้งเลย

ก็เคยเป็นแขกในรายการออนไลน์ของเธอมาแล้วครั้งหนึ่ง

คุณมาร์ทมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของสาวใบเฟิร์น ซึ่ง
ซึ่งคุณดูดูคุณดูความจิ้น

พี่ผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยชื่อยายเฟิร์น
เป็นผู้จัดการส่วนตัวของใบเฟิร์นเขา
คุณเขาทำหน้าที่ถามคำถามคุณ
ถ้ามีใครถามคุณแบบนี้คุณจะรู้สึกยังไง
เช่น แอบชอบใบเฟิร์นไหม
อุ้ยก็ตรงไปนะ โอ้โห ใบเฟิร์นใช่สเปคหรือเปล่า
มี ห่วง มี ห่วง กัน บ้างไหมนะ ก็แค่ ตอบว่าเออ ไม่จริงหรือจริง
จะตอบยังไงแม่ เอาอย่างนี้ทุกคำถามเนี่ย
มาร์ทนั่งไม่ติดแต่ต่างคนก็ต่างยอมรับนะครับ
ว่าเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขามีความสุขสบายใจ

เอาอย่างนี้เล่าอย่างเดียว ไม่ได้อรรถรส ค่ะ

ห่วงเพื่อนคนนี้ไหม โอเคค่ะ ก็ คิดก่อนคิดก่อนคืออยากรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงแต่ว่าจะไม่ค่อยเข้า

ฉากละครเขาเนี่ยมีเลิฟส่งเลิฟซีนก็เยอะอยู่
เมื่อกี้ตั้งใจจะถาม เชอรี่ว่า ค่ะ

ฉันได้กลิ่นความรักตะมุตะมิเบา
จริงคุณผู้ชมถ้าคู่นี้เขาจะจิ้นกัน
เราเชื่อว่าแฟนคลับสบายใจ

เดี๋ยวเขาอาจจะแบบพัฒนาจากเพื่อน สนิท อะไรอย่างนี้ เขาต้องข้ามเส้น friend zone เออนะคะก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะก็ถือว่าเป็นอีกคู่เพื่อนรักในวงการที่น่ารักนั่นเอง